คุณผู้ชมคะเรายังต้องตามต่อจริงๆนะคะกรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดานางเอกสาวชื่อดังเพราะว่าวันนี้มีหลายประเด็นที่เป็นประเด็นใหม่ให้ดูภาพนี้กันเลยค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภาพใหม่นะคะจะเห็นเลยว่าเรือสปีดโบ๊ทลำที่เกิดเหตุนะคะมีการขับมาจอดเทียบท่าเพื่อที่จะเติมน้ำมัน แต่ว่าบนเรืครับ อลำนี้มีไม่ได้ครบทุกคนขาด คุณแซนไปคนหนึ่ง อืม
นี่นะคะกำลังขับเรือมาแบบนี้ เป็นที่บริเวณใกล้ๆกับสะพานพระนั่งเกล้านนทบุรีค่ะ เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาทีวันที่เกิดเหตุก็คือ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ คุณผู้ชมสังเกตบนเรือนะคะ ทีมข่าวของเราทำลูกศรแล้วก็มีชื่อเอาไว้ให้ด้วย จะได้ชัดเจนว่ามีใครบ้าง ปอเป็นคนขับเรือนะคะ แตงโม กระติก จ๊อบ โรเบิร์ต แต่ยังไม่มีแซนนะคะ ยังไม่มีแซนอยู่

สำคัญมาก นี่ในวงกลมสีแดงนะคะกำลังส่งวายให้กัน
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่ท่าเรือตรงนี้ค่ะ
ไปคุยกับคนที่เติมน้ำมันให้ นายพาสวุฒิสุดจิตอายุ สิบเก้า
เขาบอกว่าปอขับเรือมาเทียบท่าขอความช่วยเหลือให้เติมน้ำมันให้หน่อย
ก่อนหน้านี้ก็เคยมาเติมน้ำมันแล้วตอนนั้นก็เห็นในเรือมีปอ
แล้วก็มีผู้ชายอีกสองคนมีแตงโมมีกระติกปอเป็นคนขับเรือ
คุณตังโมกับกระติกนั่งกราบซ้ายเรือส่วนผู้ชายอีกสองคน
อยู่หน้าเรือกับท้ายเรือ นายพาสวุฒิบอกว่าตัวเขากับน้องชายก็ลากสายมา
ไม่ได้มีอะไรผิดปกติค่ะพอปอนำเรือเทียบท่าเสร็จก็ไป
นั่งหลังเรือคุยกับเพื่อนคุยกับคุณแตงโมลักษณะคือสนิทกันมาก
น้องเขาบอกว่าเขาคุยกันมึงกูดูเป็นเพื่อนสนิทกัน
ผู้ชายอีกสองคนก็ไม่เห็นว่าคุยกับคุณแตงโมนะคะ
ปอก็นำวายมาเปิด เทวายใส่แก้วแล้วก็ให้ทุกคนได้ดื่ม

เขาไม่ได้ทะเลาะอะไรกันก็คุยกันเป็นเพื่อนธรรมดา

ยืนคุยกันเหมือนกับนัดแนะให้ไปเจอกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแบบนี้ค่ะ

คือ คนที่เขาอยู่ตรงจุดนี้นะครับที่มาเติมน้ำมันให้เนี่ย
เขาบอกเขาไม่เห็นว่าบนเรือมีชูชีพอยู่บนที่นั่งเรือนะฮะ
แต่อาจจะเก็บไว้ตรงอื่นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ
เติมน้ำมันเสร็จก็ขับเรือออกไปกันเวลาประมาณสิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาที
ก็รวมแล้วเวลาเติมน้ำมันตรงนี้เนี่ยประมาณสิบนาทีนะฮะ
ส่วนเสียงเครื่องยนต์เรือที่มาจอดเขาบอกเสียงไม่ค่อยดังนะ

พอจอดเสร็จ ปุ๊บก็กินวาย เปิดวายก็กินกันทุกคนเลย

แล้วจากลักษณะที่เราเห็นคุยกันนี่เป็นเป็นยังไงมีความสนิทสนมอะไรกันแบบนี้ไหมครับ
สนิทสนิทก็คือสนิทในระดับหนึ่งครับ
ยังไงครับใช้ใช้คำพูดยังไงครับ

ผู้ชายอีกสองคนน่าจะเป็นเพื่อนของทางพี่ปอ
ได้เห็นแตงโมพูดพูดคุยได้ไหมครับ

แล้วสองคนนั้นทำทำอะไรอยู่ตรงบริเวณไหนบ้าง อ่า
พี่ปอกับพี่กะติ๊บก็ถ่ายรูป อยู่ฝั่งซ้ายเรือ

น้องแตงโมก็ถ่ายรูป ถ่ายรูปปกติเลยครับ
ลึกผมว่ามันก็เป็นเรื่องน่าแปลกว่า
คือตรงขา หรือบริเวณ ช่วงแขนอะไรอย่างนี้

คือก็ยังยังคงเป็นปริศนาอยู่ว่า มันยังไงกันแน่

พอตกเรือปุ๊บเขาก็หายไปกัน
มันก็ยิ่งทำให้เราแบบสงสัย
ถ้าจุดถ้าเกิดแตงโมตกน้ำจริงแล้วเพื่อนเขาเห็นก็คือว่า
เนี่ยฮะคือทางคนที่เติมน้ำมันให้
เขาก็สงสัยเหมือนกับใครหลายคนนั่นแหละ

ว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับคุณแตงโมกันแน่
ใช่ค่ะซึ่งจากภาพเมื่อสักครู่นี้อย่างที่บอกว่าไม่มีคุณแซน
เพราะว่าหลังจากเติมน้ำมันเขาไปรับคุณแซนอีกที่หนึ่ง
คุณผู้ชมก็ถามถึงคุณแซนมาเยอะเพราะเดี๋ยวคืนนี้เขาจะแถลงใช่ไหมแซนเนี่ย
เห็นบอกสามทุ่มครึ่งมั้ง เดี๋ยวคุณผู้ชมรอนะ
ไลฟ์ในสังคมออนไลน์ส่วนตัวเขานะ เพราะเมื่อวานนี้ไปทำแผน
ไม่ใช่ทำแผนนะขออภัย ไปจำลองเหตุการณ์บนเรือ

เดี๋ยวจะสรุปให้อีกทีนึงนะฮะเรื่องการจำลองเหตุการณ์บนเรือของแซนเมื่อคืนที่ผ่านมา
แต่ภาพตรงนี้ก็น่าสนใจตรงไหนรู้ไหมคะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาบอกว่า
ดูจากขนาดของเรือ มันไม่ใช่เรือลำใหญ่มากที่คุณจะมองไม่เห็นกรณีที่เพื่อนคนนึงลุกขึ้น อืม
แล้วก็เดินไปปัสสาวะท้ายเรือมันจะมองไม่เห็นกันเลยเหรอ
ถ้าเราอยู่หัวเรือเราบอกก็ไม่รู้แล้วไม่เห็นแล้วได้ไหม

วันนี้ ทีมข่าวของเราเนี่ยลงเรือลักษณะแบบนี้ด้วย ใบพงใบพัดยังไงเนี่ยท่านอยู่กับเราที่ไทยรัฐนิวโชว์ก็แล้วกันอันนี้เป็นคำถามอืม ค่ะ
ตำรวจและทีมแพทย์วันนี้ก็แถลงนะ ความคืบหน้าเรื่องคดีของคุณแตงโมหรือว่าผลการชนสูตรในเบื้องต้น ใช่ค่ะ
ที่จะออกมาณขณะนี้เป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวมาตามนะครับ